ครับ หวาดเสียวคุณผู้ชมนึกถึงฉมวกเหล็กที่เอาไว้แทงปลาออกใช่ไหม เออ ครับ
คือไว้แทงปลามันก็โอเคแหละแต่พอมันมาแทงคน
แต่เนี่ยมันแทงทะลุแบบโหนกแก้มซ้ายผ่านทางจมูกมาแล้วมาอยู่ฝั่งนี้ค่ะ

เจ็บปวดทรมานขนาดไหนคะเนี่ย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นค่ะ
ที่ริมอ่างคลองใหญ่ที่บ้านหมอมุ้ย

ผู้ชายคนเมื่อกี้คือนายสารสบุญลาบอายุสามสิบปีค่ะ
เพื่อนพาไปขอความช่วยเหลือกับกู้ภัยปลวกแดง
แล้วสภาพที่พาไปคือนั่งรถซาเล้งไปนะ
แล้วนั่งไปอีกประมาณสักสิบโลเพื่อไปถึงกู้ภัยค่ะ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลอันนี้ตอนที่ขึ้นรถกู้ภัยมาแล้วนะ
มาถึงที่โรงพยาบาลปลวกแดงก็รีบส่งถึงมือหมอ
เพื่อนของคนเจ็บเนี่ยชื่อว่านายรุ่งอรุณเล่าให้ฟังแบบนี้
ผมกับสารโรธสารโรธเป็นคนเจ็บนะ
แล้วเพื่อนอีกคนนึงน่ะมามุดน้ำยิงปลากันที่อ่างเก็บน้ำ
ทีนี้ตัวสารโรธลงน้ำไปก่อนเลย
ดำลงไปแป๊บเดียวสารสโผล่ขึ้นมา
พอโผล่ขึ้นมาปั๊บเนี่ยอุ้ยเจอฉมวกเนี่ยมาแทงหน้าอยู่แบบนี้แล้วอะค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยคือเขาคิดว่าเฮ้ยสงสัยปืนยิงปลามันคงลั่นใส่แน่เลย
แล้วก็พากันขึ้นรถซาเล้งตูเล็งตูเล็งตูเลงมา
ไปขอความช่วยเหลือกับกู้ภัยปลวกแดง
แล้วคิดดูตอนที่ขึ้นรถซาเล้งนะ
เขาบอกว่าต้องขับผ่านทางที่เป็นดินลูกรังมาสิบกิโล

คือทางมันก็ขลุขระขลุขระขลุขระแบบนี้

เลือดก็ออกเลือดก็ออกจนตัวนายสารสหน้าซีดไปหมดแล้วอะค่ะ

ถามทางกู้ภัยบ้างกู้ภัยปลวกแดง
คือคุณพรชัยเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
โอ้โหตอนผมเห็นผมก็ตกใจเหมือนกันนะ
รีบเอาตัวคนเจ็บขึ้นรถกู้ภัยเลย

จะพาเขาไปส่งที่โรงพยาบาลปลวกแดงเนี่ย
ผมต้องค่อยคลาน

เพราะว่าบางทีทางมันก็ไม่ได้ราบเรียบไงคะ

แล้วก็กลัวว่าถ้าเกิดว่าไปตกหลุม
ตัวนายสาโรธจะเจ็บมากไปกว่าเดิมด้วย

ตอนเขาเดินไปโรงพยาบาลมันน่ากลัวมากจริงค่ะ
มันก็ต้องประคองฉมวกไว้แบบนี้นะ

แล้วอาการเขาเป็นยังไงบ้างเมื่อเช้าเลย
เมื่อเช้าทีมข่าวของเราก็สอบถามไป

ปรากฏว่าตอนนี้คนเจ็บเองน่ะ

ไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลระยอง
เอาลูกดอกเอาฉมวกเหล็กเอานี้ออกมาแล้ว
คือหมอประเมินว่าลูกดอกนี้ฉมวกเหล็กอันนี้
มันอาจจะไปปักโดนเส้นประสาทรับกลิ่นที่โพรงจมูกไง
ทีนี้ปลวกแดงก็บอกว่าเอองั้นส่งต่อไปให้โรงพยาบาลระยองดีกว่า
ให้ประเมินรายละเอียดก่อนจะผ่าตัดนะคะ
คุณผู้ชมนึกภาพออกไหมคือเขาดำน้ำไปหาปลานะ

แว่นที่จะดำน้ำลงไปครับ
ปรากฏพอฉมวกเข้าเนี่ยโอ้โหตัดเข้าไปตรงแว่นเลยคุณ
แล้วก็เพื่อนเขาบอกว่าโอ้โหตอนนั้นนะแว่นมันก็ยังกันอยู่
ก็ต้องตัดแว่นออกก่อนไม่งั้นเขาจะเจ็บ
คือมันจะง้างแล้วมันก็ค้ำกันอยู่ถูกไหม
แว่นมันอยู่ข้างนอกแล้วพอฉมวกมันปักแบบนี้